โจรขโมยตู้รับบริจาคเงินในวัดหลวงพ่อเพชร
ที่จังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเห็นได้ชัดเจน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
นี่ฮะยกไปทั้งตู้แบบนี้เลยนะครับ
กล้องวงจรปิดภายในวิหารหลวงพ่อเพชรวัดแจ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
บันทึกภาพคนร้ายขณะก่อเหตุลักตู้บริจาคออกไปจากวิหารนะครับ
โดยคนร้ายเป็นชายสูงใหญ่รูปร่างทวมสวมเสื้อสีแดงกางเกงสามส่วน
พรางน้ำตาลขาวเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
โดยพระลูกวัดบอกว่าภายในตู้บริจาคน่าจะมีเงินอยู่ถึง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
รวมทั้งมีเงินผ้าป่าอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ด้านของพระกรอาภากโรผู้ดูแลวิหารบอกว่า
ในวันเกิดเหตุนั้นคนร้ายได้เดินเข้าออกวิหารหลายรอบ
แต่ก็บอกกับคนอื่นบอกว่าจะมานิมนต์พระที่วัดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปสวดที่บ้าน

อ้างว่าอย่างนี้นะฮะแต่ก็อาศัยช่วงจังหวะปลอดคนแล้วครับ
ตู้บริจาคออกไปจากวิหารแล้วก็นำขึ้นรถจักรยานยนต์
เจิมเจดีย์อาตมาก็บอกให้ไปนิมนต์ที่หลวงพ่อ เขาก็บอกจะนิมนต์องค์เดียวเขาบอก
ไปปักธูปข้างล่าง พอเสร็จแล้ว ช่วงก่อนจะเพลมีโยมมาทำดอกไม้ถวาย
หลวงพ่อเพชรมาทำความสะอาดอะไรเนี่ยครับ
แล้วอาตมาก็เลยเดินไปฉันเพลเวลานั้นเลยเขาก็เอาเลย
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรีได้ลงพื้นที่หาข่าว
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายไทยอายุสามสิบปี
และเป็นผู้ป่วยจิตเวทที่ยอมรับว่าเป็นคนลักตู้บริจาคไป
พร้อมกับพาตำรวจไปดูตู้บริจาคที่ทิ้งไว้ในป่าย่าข้างทางนะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจึงนำกลับไปส่งคืนให้กับทางวัดแจ้ง
และทางเจ้าวัดวัดแจ้งก็ไม่ติดใจเอาความเพราะว่าในตู้ยังมีเงินอยู่